มาดูที่บริษัทขนส่ง
บริษัทขนส่งแห่งนี้เขาจะมีคนขับรถ
เขาจะมีคนขับรถเป็นพนักงานขับรถของเขานะ
ไว้ขนส่งส่งของอะไรต่ออะไร
วันดีคืนดีเอ้ยเจ้าของบริษัทคิด
เฮ้ยช่วงนี้มันก็ไม่ได้มีขนของอะไรเยอะแยะ
ทำไมค่าน้ำมันมันไม่เคยลด
มันแพงเอาแพงเอาและแปลกคิดไปคิดมา
ทำไมคนขับรถของเขามันต้องมาเติมปั๊มนี้ตลอดวะ

เออต้องมาเติมปั๊มนี้
เขาก็เลยอยากจะจับพิรุธหน่อยว่าทำไมต้องมาปั๊มนี้ลองดูค่ะ เราเติม
เราก็ต้องจ่ายเพิ่มยี่สิบบาทหรือเปล่า ก็เนี่ย โอ้บินปิ้นด้วย พันสอง โอ้ยโป๊ะเชะแล้วโป๊ะเชะแล้ว โป๊ะเชะแล้ว เออ

เฮ้ยบินออกพันสองเอ้ย

แสดงว่าพนักงานเติมน้ำมันรู้เห็นด้วยเหรอ
ไม่รู้ดิแต่ว่ามีการจ่ายเขาพูดเนี่ยในคลิป
เอานี่อย่างนี้เราต้องจ่ายให้เขาเพิ่มอีกยี่สิบบาทใช่ไหม
เอายังไง เออยังไง นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะในแมนค่ะอายุ ยังไง
เขาเป็นเจ้าของกิจการรถขนส่งแห่งหนึ่งที่นนทบุรี
ปลอมตัวเป็นคนขับจะไปจับทุจริตคนขับรถของบริษัท
ที่เป็นลูกน้องอะเขาบอกมันแปลกๆแม่ทำไมค่าน้ำมันมันสูงเอาสูง
ทั้งที่จริงก็ไม่ได้ส่งรถไปส่งของอะไรเยอะแยะมากมาย
ก็ให้ปั๊มออกบินให้นี่แหละค่ะปั๊มออกบินมาเกินจากที่เติมจริงค่ะ
คือเติม หนึ่งพัน ออกบิล พันสอง และมีการจ่ายส่วนเกิน
คุณเขาคิดเป็นร้อยละสิบอะ นึกออกปะอ๋อ
สมมุติสองร้อยเกินมา สองร้อย ก็คิด ยี่สิบ บาท
ใช่ก็ต้องจ่ายเพิ่มเป็นร้อยละสิบเออจ่ายแบบนี้
เขาสังเกตมาจากไหนพี่เจ้าของบอกมันผิดปกติ
คนขับรถบริษัทมีรถสี่คันนะทุกวันทุกครั้ง
แม้ไม่ว่าจะไปส่งของที่ไหนค่ะ
จะต้องกลับมาเติมน้ำมันที่ปั๊มที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
แห่งนี้อยู่แถวย่านบางบัวทอง
พอก็เลยถามเฮ้ยทำไมไม่เติมตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง
ทำไมต้องมาเติมปั๊มนี้เออพนักงานบอกไงไหม
ก็ปั๊มนี้มันดีพี่มีน้ำมีข้าว
เออข้าวในปั๊มมันก็อร่อย
เออเขาก็เลยไม่เชื่อไงไม่เชื่อเหตุผลของพนักงานสุดท้าย
ก็เลยมาจับพิรุษแทนเพราะงงว่า
วิ่งงานก็น้อยให้ไปส่งของก็น้อย
เบิกค่าน้ำมันทำไมมันสูงไม่มีลดลง อืม
สุดท้ายรู้เลยมีการออกบินเกินจริงค่ะ
และมีการทำมานานแล้วกว่าสามปี
บริษัทเสีย เงินไปนะไม่ต่ำกว่าเจ็ดแสน ใช่ครับ

แมนบอกแบบนี้ตอนแรกกะจะดำเนินคดีนะ

พี่แมนบอกก็คิดอยู่นะว่าจะดำเนินคดี
ในข้อหายักยอกทรัพย์กับคนขับรถสี่คน
แต่มาคิดแล้วเฮ้ยถ้าทำอย่าง นั้นน่ะแบบยอก เกิน

ก็นั่นไงพี่ก็คิดแล้วแล้วใครจะมาขับรถ
หาพนักงานใหม่ก็ไม่ได้เสียเวลาสอนงานใหม่กันเข้าไปอีก

ถ้าอย่างนั้นเอาวิธีแบบนี้แล้วกัน
เดี๋ยวลงโทษคนขับห้าม
ห้ามเอาบินปั๊มน้ำมันที่นี่เลย
มาเบิกในทุกกรณีจะเติมเติมปั๊มอื่น

ร้อยแปดสิบ ส่วนอีก ยี่สิบ บาท ก็จะเป็นของโอ้โหฟัง ข่าวนี้ ฟังคุณ ขวัญเล่า

ไปดูเลยนะถ้าเกิดบริษัทคุณมีพนักงานขับรถอะ